เหตุการณ์นี้ค่ะที่จังหวัดพัทธลุงมีผู้ป่วยจิตเวชอาการกำเริบ
ถึงขั้นเอาไม้ฟาดพี่เขยจนเสียชีวิตนะคะ
เจ้าหน้าที่พยายามจะมาควบคุมตัวผู้ก่อเหตุคนนี้

เกิดเหตุ ที่บ้านที่เป็นจุดเกิดเหตุเนี่ยไม่
มีใครอยู่เพราะว่าออกไปรับศพในภูลมาประกอบพิธีทางศาสนา คุณจ๋าไปที่
ร้านขายของชำอยู่ห่างจากบ้านที่เกิดเหตุห้าร้อยเมตร ก็เป็นร้านที่นายธงชัย
ชอบไปนั่งดื่มเบียร์ นางกาญจนาเจ้าของร้านให้ข้อมูลนะคะบอกว่าช่วงเช้าประมาณสักเก้าโมง
ทงชัยเดินมาที่ร้านซื้อเบียร์หนึ่งขวดนั่งดื่มหน้าร้านแล้วก็ตะโกนเรียกให้ออกมานั่งเป็นเพื่อนหน่อยเจ้าของร้าน
ปฏิเสธค่ะบอกว่ามีงานต้องทำจะไปนั่งดื่มเบียร์เป็นเพื่อนได้ยังไง นายธงชัยขู่เลย ด่าเลยพูดหยาบใส่เลยก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะดีแล้ว เจ้าของร้านรีบเดินเข้าร้าน อืม
ปิดประตูร้านกลัวว่าจะมันจะบานปลายอะเนาะ กลัวจะทะเลาะกันหรืออะไรไม่อยากไปต่อปากต่อคำกับนายธงชัย รีบโทรแจ้งตำรวจเลยนะคะว่ามาดูหน่อยมาดูหน่อยครับ
นายธงชัยไม่ปกติแล้วล่ะตำรวจมาคุย คุยอยู่พักหนึ่งก็ปล่อยให้นายธงชัยกลับบ้านไปอะคุณผู้ชม แล้วกลับบ้านไปไม่ถึงสิบนาทีนายธงชัยไปฆ่าพี่เขยตาย
ก็ได้นะที่ตาย เขาบอกว่าเออไปตีแฟนเขาตั้งไว้เป็นเลือดกอง

เมื่อกี้นี่ ใช่ใช่เพราะว่าถ้าไม่นั้นกลัวเขาจะกลับมาทำร้ายเราไง
เพราะเราไปขู่ไปว่าเขาอะ
ใช่เพราะว่าเขาก็ด่าว่าหลายอย่างใช่ใช่
ก็บอกว่าจำไว้นะมึงพูดว่าไงกับกูพูดอย่างนี้เลยอะ
ทางด้านของคดีความนะคะนางโฉมศรีอายุห้าสิบเก้าปี
มาพบกับตำรวจมาเข้าสอบปากคำนะคะ
เพราะว่าจะต้องมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็เล่าให้ฟังว่าผู้ก่อเหตุเป็นน้องชายเธอ
มีอาการป่วยจิตเวทมา สองสาม ปีแล้ว
สาเหตุคือเครียดถูกภรรยาทิ้ง
พอมามีภรรยาใหม่ก็ถูกภรรยาใหม่หลอก
จนเงินหมดเลยหมดเนื้อหมดตัวเครียดหนัก

ก็อยู่ด้วยที่อำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา
ก่อนเกิดเหตุนายทงชัยไปดื่มเบียร์ที่ร้านใกล้บ้าน
พอกลับมาบ้านคงจะทะเลาะกับสามีเธอ

แล้วปกติคู่นี้เขาทะเลาะกันบ่อยอยู่แล้ว
ครับ ก็แบบไม่ว่าหนังหนังเร่งมาปวดแรงตั้งแต่ว่าก็ไม่รู้เฉยจบเตี้ยงเลย ตัวเร่งเตี้ยงตั้งแต่นู้นขึ้นมากันนี่ก็ขึ้นหน่อย
ก็มันกับคนที่ตายก็เตี้ยงกันนั่นเอง
ใกล้ว่าก็เจ็บเจ็บมันบอกก็โกรธเลยตั้งแต่ฉันไม่เห็นนะ
ว่าหน้าปนันเนี่ยเข้าใจว่า ว่าลองใจมันเป็นอะไรมันก็มันเป็นประจัดโลนั่นนี่ ซึ่งนายว่านายก็ไม่รู้เอาไปเล่กันก็ไม่เอาเรื่องกันแต่เขาไม่เข้าใจฉันไม่ได้ไปไปเล่นกับนาย

ส่วนผู้ก่อเหตุตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น

แต่ก็ต้องนำตัวเข้าสู่ระบบการรักษาก่อน
ตามขั้นตอนของกฎหมายไปดูเรื่องของอาการป่วยทางจิตเวชก่อนด้วยนะคะ ครับ